ท่านผู้ชมครับวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ชัยนาธเนี่ยเขาต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ค่ะนะฮะ ถูกมองว่าเอ๊ะปิดข่าวหรือเปล่าหรือว่าตอนนั้นเนี่ยช่วยเหลือเด็กยังไง
ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อ สิบแปด กรกฎาคมนะ มีน้องนักเรียนผู้หญิงอายุ สิบเจ็ด ปีคนหนึ่งนะครับ
อยู่ชั้นมหกนะฮะ ไปคลอดลูกในห้องน้ำของโรงเรียน แล้วเด็กที่ออกมาเป็นทารกเพศหญิงอายุครรภ์แปดเดือนนะครับ ค่ะ
ปรากฏว่าเด็กเสียชีวิตหลังคลอดในสภาพหน้าท้องฉีกนะฮะอวัยวะภายในของเด็กเนี่ยไหลออกมาอยู่นอกร่างกายหมดเลยอืม
แต่ว่าถึงขนาดคลอดลูกในห้องน้ำของโรงเรียนนะ ครูที่โรงเรียนก็ไม่รู้ ค่ะ
คือพาเด็กส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอาการอะไร
ทีแรกคิดว่าเป็นอาการตกเลือดหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็ก
ทีนี้ก็ต้องมาสอบกันแล้วครับว่าเอ๊ะตกลงไม่ช่วยไม่รู้
หรือว่าต้องการปิดข่าวอะไรยังไงท้องที่นี้อยู่ในท้องที่ของ
ทางนายธวัฒน์แซ่ฮัมซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตห้า
วันนี้ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งดังกล่าวเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ

ตอนนี้อาการปลอดภัยนะฮะน้องนักเรียนหญิงคนนี้
ทางผอธวัฒน์บอกว่าเรื่องนักเรียนตั้งคันในโรงเรียนเนี่ย
ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วยืนยันว่าทางโรงเรียนไม่รู้มาก่อน
เพราะว่าตัวเด็กเองปกติก็มีรูปร่างอวบเกือบอ้วนอยู่แล้ว
วันเกิดเหตุสิบแปดกรกฎาคมนักเรียนหญิงคนนี้ไปเข้าห้องน้ำ
แล้วมีอาการตกเลือด ครูเวรกับครูที่ปรึกษาและแม่บ้าน
พอเห็นพอรู้ก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือพาเด็กส่งโรงพยาบาล
ยืนยันว่าตอนนั้นเห็นเด็กนักเรียนหญิงตกเลือด ไม่เห็นทารกนะฮะ
จากนั้นเด็กก็โทรบอกญาติให้มารับที่โรงเรียนแล้วพาไปโรงพยาบาล
ครูก็ตามไปที่โรงพยาบาลด้วยนะ แล้วพอไปถึงโรงพยาบาล
ถึงรู้ว่าอ้าวเด็กคลอดลูก อืมเพราะว่าเด็กอะเอาลูกที่คลอดในห้องน้ำอะ
สิ่งของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเพิ่งเอาไปให้หมอที่โรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุครูก็ไปเยี่ยมตลอด
คุยกับคุณพ่อคุณแม่คุยกับเด็กให้กำลังใจเด็กให้กำลังใจผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด
ยืนยันว่าไม่ได้มีการปิดข่าวแล้วเด็กเองก็เพิ่งอายุสิบเจ็ดนะฮะ
ยังเป็นเด็กและเยาวชนตามขั้นตอนกฎหมายเรื่องนี้ก็เปิดเผยไม่ได้อยู่แล้ว
ตอนนี้เด็กอาการปลอดภัยดีนะครับส่วนจะกลับมาเรียนหรือไม่อะไรยังไง
เดี๋ยวค่อยว่ากันให้เด็กหายดีก่อนนะครับทางท่านผอธวัฒน์บอก หลังเกิดเหตุเนี่ยคุณครูก็ ก็ไปเยี่ยมตลอดนะไปดูแลอย่างใกล้ชิดและได้คุยกับพ่อแม่ให้กำลังใจเด็กและก็ผู้ปกครองนะครับอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็หลังจากนั้นก็เด็กก็ไปพักฟื้นที่บ้านนะครับแล้วคุณครูก็ส่ง คุณครูและก็ผอโรงเรียนก็ได้ไปเยี่ยมนะให้กำลังใจ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเด็กจะรู้ตัวเองหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจปิดบังหรือว่าอะไรยังไงนะครับ
แต่เอาเป็นว่าน้องเนี่ยวันเกิดเหตุบอกว่าปวดท้องขอไปเข้าห้องน้ำ
คาดว่าตอนนั้นเนี่ยคงจะไปคลอดลูกอยู่ในห้องน้ำ
แล้วลูกก็ตกลงมานะตอนที่เบ่งลูกออกมาอาจจะตกเข้าไปในโถส้วม
แล้วก็กระแทกโถส้วมนะครับ แล้วก็หน้าท้องฉีกอวัยวะไหลออกมาแล้วก็เสียชีวิต
คือพอลูกออกมาแล้วน้องเนี่ยเอาลูกเนี่ยนะฮะยัดใส่กระเป๋าของตัวเองเอาไว้
เป็นกระเป๋าสัมภาระนะครับแล้วก็ไปหาครูบอกครูว่าให้พาส่งโรงพยาบาลหน่อย
ตอนนั้นครูก็ไม่รู้ฮะเพราะว่าเด็กถือกระเป๋าแต่ไม่รู้ว่ากระเป๋าอะไร
พอไปถึงโรงพยาบาลเด็กถึงเพิ่งเปิดกระเป๋าแล้วก็เอาทารกในกระเป๋าเนี่ยให้หมอ
ส่วนที่เด็กคลอดออกมา ก็หมายถึงว่าเด็กทารกเนี่ยนะที่คลอดออกมาแล้วหน้าท้องแตก
ไส้ไหลออกมาเนี่ยหมอบอกว่ามันก็เป็นไปได้เพราะว่าภายในหนึ่งชั่วโมง
เด็กคลอดออกมาจากแม่เนี่ยนะ หนังท้องหรือว่าหนังตามร่างกายจะยังอ่อนอยู่
พอกระแทกแรงแรงก็เป็นไปได้ที่หนังท้องแตกแต่อันนี้เป็นเพียงข้อสันนิษฐานนะครับ
เพราะว่าศพของทารกน้อยถูกส่งไปชนะสูตรอยู่นะครับต้องรอผลชนะสูตรอย่างแท้จริง
ส่วนนักเรียนสาวคนนี้เขามีแฟนนะฮะเป็นแฟนนุ่มที่เรียนกศนอายุสิบเจ็ดเหมือนกัน
วันเกิดเหตุเป็นคนมารับเด็กไปส่งโรงพยาบาล ที่ว่าเด็กโทรตามญาติเนี่ย
ความจริงโทรตามแฟนด้วยนะฮะก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากันเรื่องคดีความอะไรต่อไป
แต่ว่าจะ ทอดทิ้งหรือว่ายุให้แฟนสาวไปกินยาขับอะไรออกมาเนี่ย
อันนี้ตรวจสอบแล้วไม่ใช่เขาก็ดูแลกันอย่างดี แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย ค่ะ
น้องต้องบอกผู้ปกครองหรือบอกผู้ใหญ่ตั้งแต่แรกฮะ คือปิดบังไม่มีอะไรดีขึ้น ใช่ จริง